คุณผู้ชมที่เชียงใหม่เนี่ยเขามีวิกฤตอันหนึ่งอยู่
ก็คือผู้สูงอายุในพื้นที่และนอกพื้นที่เนี่ย

ทีนี้พื้นที่ฝังร่างของผู้เสียชีวิต

นี่เป็นแบบนี้ฮะ
ผู้ร่วมรับผิดชอบสุสานคณะกรรมการสภาวัดพระหฤทัย
พี่อานนท์เอี่ยมไทยสงฆ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า
ลานฝั่งตรงข้ามโรงเรียนพระหารุทัย
ถนนเจริญประเทศอำเภอเมืองเชียงใหม่
มันเป็นที่ฝังร่างของผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์

ก็เสียภาษีถูกต้องนะกับทางเทศบาลนครเชียงใหม่
ในอดีตกว่า เก้าสิบ ปีที่ผ่านมาก่อนอันนี้

แต่ปัจจุบันคนสูงอายุก็ทยอยจากไปมากขึ้น
และไม่ใช่แค่คนในเชียงใหม่เท่านั้นคุณผู้ชม

ทุกวันอาทิตย์เนี่ยจะมีคนมาเข้าโบสถ์กว่า เก้าพัน คน
แล้วพอมาดูอัตราการเสียชีวิตของผู้สูงอายุ
มันทำให้จำเป็นต้องเพิ่มพื้นที่ครับ
แต่ก็เพิ่มได้ยากมันจะขยายพื้นที่ก็ไม่ได้
ก็ดูสิถ้าเกิดว่าเป็นแนวราบแบบนี้มันจะเต็มเต็ม

คอนโดในกรุงเทพเนาะ ที่มันต้องตั้งสูงขึ้นไปเรื่อยแบบนี้ ค่ะ ใช่
เขาก็เลยผุดเป็นไอเดียทำคอนโดฝังศพครับ
พี่เบิร์ตเราเป็นชาวคอนโดกันใช่ไหม

เออยังดีกว่า ดอมน่าจะยังอีกนานนะ

แต่เป็นที่เก็บกระดูกครับ อ่า
ซึ่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยจะนำศพไปเผา
เหมือนกับทำพิธีของศาสนาพุทธนี่แหละ
ปัจจุบันการฝังร่างในคอนโดแบบนี้

บางคนเนี่ยจองล่วงหน้านะพี่เบิร์ตสนใจไหม ครับ

เตรียมไว้สำหรับตนเองและคนในครอบครัว

เดี๋ยวไม่มีสถานที่ฝังเมื่อวันหนึ่งเขาเสียชีวิตขึ้นมา

ถ้าเราจากไปเนี่ยเราก็อยากอยู่ในที่กับคนในครอบครัว

ตอนนี้ครับคอนโดที่เตรียมไว้สำหรับฝังร่าง

วันหนึ่งเนี่ยชีวิตมันก็เท่านี้ อ่าใช่ อ่าบาง คนก็คิดแบบนี้ อืม เขาก็ ต้องมาอยู่ในนี้ เออ อืมใช่ ฮะ นี่ฮะแล้ว ก็อย่างที่บอกไป
ถ้าคนไหนไม่มีเงินเท่าไหร่นัก

รวมกับที่อยู่ในคอนโดในกว่าสามร้อยห้าสิบร่างแล้ว
คำถามคือเฮ้ยพี่พี่อานนท์แล้วคอนโดผีอันนี้มันอยู่กลางเมืองอะ
อืม ย่านเศรษฐกิจแบบเนี้ย อืมอืม

เขากลัวเขาอะไรไหม เออพี่อานนท์บอกไม่มีปัญหานะ
ไม่ได้ส่งผลกระทบกับชุมชนใกล้เคียงเลยเพราะว่า
วางแปลนสุสานให้มันกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมย่านนี้อยู่แล้วครับ

คือในประเทศไทยเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพสังคม
ครับ เออ ประเทศอื่นเขาหนักกว่านี้นะ

ที่เขาแต่ตารางนิ้วเนี่ย โอ้โหราคาแพงมาก แคบมาก